คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าคุณตูนวิ่งมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มวิ่งต่อแต่ว่าวันนี้ครับคุณตูนก็มีภารกิจนะครับ
ในการจะไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วย ต้องบอกนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้น
ทุกเพศทุกวัยไปเรียบร้อยแล้วในการออกมาช่วยกันร่วมบริจาคเงินให้กับโครงการนี้ครับ
ชุดใหม่ก็เตรียมถ่ายรูปหมู่พร้อมกันนะครับก่อนที่จะมีการประชุมคอรมอลและก็คอสชครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้วิ่งมาถึงกรุงเทพมหานคร
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาล
ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้ดูจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
เนื่องจากว่าบรรดาข้าราชการตลอดจนสื่อมวลชนค่ะ
ซึ่งมีกำหนดการเข้าพบนายกรัฐมนตรีในเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
ถึงทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพื่อรอพบกับผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
เพื่อรับมอบเงินบริจาคร่วมสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศในเวลา เก้านาฬิกานะคะ
นอกจากเงินที่เป็นในส่วนของรัฐบาลแล้วนะคะ
นายกรัฐมนตรีเองก็จะร่วมบริจาคเงินส่วนตัวให้กับโครงการนี้ด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับสื่อมวลชนนะคะที่ก็ทำกล่องรับบริจาค
ชื่อเก้าคนละเก้าจากใจสื่อมวลชนธรรมเนียบรัฐบาล
รับบริจาคเงินจากบรรดาสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะ
ให้ความสนใจแล้วก็อยากที่จะร่วมอยู่แล้วเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะการที่เราเป็นสื่อเนี่ย จะไปไปตามพี่ตูนอย่างนั้นมันก็คงจะลำบาก
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ถือเป็นโอกาสของพวกเราด้วยนะครับ
ก็เลยเขามาที่ธรรมเนียบแล้วเราก็อยากให้มีส่วนร่วมด้วย
ก็เลยแบบทำเนี่ยเป็นบริจาคด้วยกัน
แล้วก็น่าจะเป็นส่วนร่วมที่จะช่วยโครงการเก้าคนละเก้าได้อีกจุดหนึ่ง

เหมือนกับเป็นหนึ่งที่สามารถที่จะดึง ดึงจิตใจของของคนไทยทุกคนเนี่ย

ตอนนี้ไม่ว่าพี่ตูนจะไปไหนเนี่ยทุกคนให้ความสนับสนุนหมดเลย
มันก็เป็นสื่อที่จะมองเห็นว่ามันสามารถที่จะรวมใจของคนไทยทุกคน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเจอกับปัญหาที่มันวุ่นวายออกมานะคะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้